เราเป็นคนไทยเราก็ต้องเชียร์บอลไทย

แล้วเวลาเสียงเชียร์มันดังกระหึ่มแบบรอบทิศเนี่ยนะ
คือ เก้าสิบ นาทีที่เราต้องสู้ไปด้วยกัน
ทั้งผู้เล่น สิบเอ็ด คน และผู้เล่นคนที่ สิบสอง อย่างเรา
ทุกข์มันก็เหมือนกับเราเนี่ยได้ลงไปแข่งด้วยจริง

ผลการแข่งขันมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราหวัง

จะร้องตะโกนชื่อที่อยู่บนหลังเสื้อของพวกคุณเอง

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง